เรื่องนี้ก็เป็นเหตุความรุนแรงจากอาวุธปืนเหมือนกันเดี๋ยวนี้เห็นบ่อยมากค่ะ
อาวุธปืนทำไมหาง่ายจังเหตุการณ์นี้สามีใช้อาวุธปืน
ยิงใส่ภรรยาจากด้านหลังเลยนะคะสามนัดเสียชีวิตแล้วก็หลบหนี
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเดินทางมามอบตัวแล้ว
สารภาพบอกว่าโอ้โหเนี่ยทนใช้ชีวิตด้วยกันมาแปดปี
เป็นคนให้มาตลอดเขาบอกอย่างนี้นะคะผู้ก่อเหตุ
และแถมทางด้านของแม่ภรรยาเนี่ยก็ชอบทำให้ปัญหาทุกอย่างมันยิ่งบานปลาย
ยิ่งยืดยาวเข้าไปอีกเก็บกฎมานานก็เลยเป็นปมเหตุครั้งนี้นะคะ
นายพาปริญญาพงศ์อายุหกสิบหกปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดตรัง
เดินทางเข้ามามอบตัวที่สพเมืองตรังหลังจากที่เขาเนี่ย
ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงนางอรพินคชรัตน์อายุห้าสิบสองปีภรรยาของตัวเอง
ยิงเข้าที่แผ่นหลังแบบนี้แล้วก็ที่ศีรษะด้วยรวมสามนัดจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเช่า สิบห้าทับสิบเจ็ด ถนนนางน้อยหมู่สาม
ตำบลบ้านควนอำเภอเมืองตรังค่ะ โดยเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบแปด
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาช่วงเที่ยง เบื้องต้นเนี่ยนายพาผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ส่วนเรื่องของปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเขาอ้างว่าทำตกในขณะหลบหนีค่ะ
จำสถานที่ไม่ได้ แล้วหลังเกิดเหตุหนีไปไหนก็หนีไปบ้านคนรู้จัก
ก่อนจะติดต่อลูกสาวให้มารับไปมอบตัว ซึ่งระหว่างที่ตำรวจควบคุมตัวในพา
ผ่านสื่อมวลชนที่เราสักถามประเด็นการก่อเหตุต่างๆเนี่ย เขาก็พูดออกมาว่า
นักข่าวถ่ายได้เลยไม่จำเป็นต้องปิดบังใบหน้าผมเปิดได้เลย
อันนี้ตัวผู้ต้องหาเขาบอกผู้สื่อข่าวอย่างนี้นะคะฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ไม่จำเป็นต้องปิดหน้าบังไง เออครับซึ่งแต่อีกได้ได้อะพี่ดีว่า
เราตัดสินใจก่อน หมากงาน อ่า หมักมุ้ง อ่าคือตัดแต่ยังไม่มั่งผี
แต่ครับคนตายความเป็นจริงกัน นี่น้อย แต่คนเด็กตั้งให้ อืม จับ อืม
บอกว่าเรื่องเงินไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าเขาเป็นคนผู้ให้กับภรรยามาตลอด
แต่ภรรยากลับไปหาคนอื่นไปอยู่กับคนอื่นไปไม่ลามาไม่ไหว้โทรไม่ติดไม่รับ
เป็นแบบนี้มาตลอดทำให้เขาสุดทน ยอมรับว่าผ่านมา แปด ปีห่วงและรักมาก
แต่วันนี้ไม่ห่วงแล้วเพราะว่าเต็มที่แล้วนะคะผู้ต้องหาบอกอย่างนี้
ลูกสาวคนสุดท้องค่ะบอกว่าพ่อก็เคยมีครอบครัวมาก่อน
ตัวของแม่ผู้ตายเนี่ยก็เคยมีครอบครัวมาก่อน
แล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยากันมาแปดปี
ไม่มีลูกด้วยกันค่ะช่วงสองปีแรกไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่ระยะหลังเนี่ยปัญหาบ่อยเลยเรื่องเงินบ้างเรื่องหึงหวงบ้าง
แล้วก็มีปากเสียงกันนะคะฟังเสียงของลูกสาวหน่อยนะคะ
ทางลูกสาวคนเล็กนะคะบอกว่าเคยเตือนพ่อมาตลอดว่าให้ปลงบ้าง
กับเรื่องของผู้หญิงคนนี้แต่ว่าพ่อรักผู้หญิงคนนี้มาก
ยอมให้ทุกอย่างที่ผ่านมาพ่อเคยซื้อบ้านซื้อที่ดินให้กับผู้ตายด้วย
แต่ว่าผู้ตายนำไปขายหมดเลยค่ะ
ล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมาพ่อไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เพราะว่าก็มีโรคประจำตัวอยู่หลายโรคทั้งเบาหวานความดันหัวใจกระดูกทับเส้น
แต่ตัวภรรยาไม่เคยไปเฝ้าก็มีแค่ลูกหลานนะคะที่ไปเฝ้า
ขอยืนยันว่าพ่อไม่เคยติดหนี้ของภรรยาเลย
และทางฝ่ายผู้ตายรู้ความจริงเต็มอกว่าพ่อเป็นฝ่ายให้มาจนหมดตัว
หลังจากนี้ก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อันนี้เป็นฝากฝั่งของลูกสาวของตัวผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าคือมันสุดทนแล้วจริงๆอันนี้เป็นเรื่องในครอบครัวนะคะ